เขาบอกว่าเป็นห้องน้ำในฝันของโรงเรียนมัธยมที่นี่
เขาบอกว่าถูกใจวัยรุ่นทันสมัยปลอดภัย

เหมือนห้องน้ำบรรยากาศเหมือนห้องน้ำในปั๊มน้ำมันเลย

นี่เป็นห้องน้ำของโรงเรียนมัธยมบุญวัฒนาอำเภอเมือง

ปีนี้ครบรอบวันก่อตั้งโรงเรียนห้าสิบปี
เก่าครูผู้ปกครองก็รวบรวมเงินกัน

เนื่องจากห้องน้ำที่ใช้มายาวนานนะครับ
ใช้ตั้งแต่นู้นเริ่มก่อตั้งโรงเรียนห้าสิบปีมาแล้ว

ศิษย์เก่าอาจารย์ผู้ปกครองเนี่ยโอ้โหได้เงินตั้งเท่าไหร่อะ
ล้านห้าก็เอาเงินส่วนหนึ่งสร้างห้องน้ำใหม่หนึ่งล้านสามแสนบาท
โอ้โหหนึ่งล้านกว่าห้องน้ำ
ส่วนเงินที่เหลือนะครับจะเอาไปสร้างห้องสมุดดิจิทัลต่อไปนะครับ
นักเรียนดีใจได้ห้องน้ำใหม่น่าใช้ด้วยและดูปลอดภัยด้วย
ขอบคุณสิทธิ์เก่าทุกคนนะครับขอบคุณนะครับที่ช่วยสร้างห้องน้ำใหม่
ให้กับนักเรียนทุกคนได้ใช้เอาลองฟังเสียงหน่อยครับ
ก็รู้สึกมีความสุขมากๆเลยค่ะเพราะว่าวันนี้นะคะ
แล้วก็ได้ห้องน้ำใหม่มานะคะซึ่งว่าสวยงามมากๆ ก็อยากจะขอขอบคุณนะคะศิษย์เก่าทุกท่าน

ใจได้ห้องน้ำใหม่กันใหญ่เลย